แน่นอนว่าณตอนนี้บุคคลที่มีรายชื่อไม่ว่าจะถูกเอ่ยถึงไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงินหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือตอนนี้หลายคนกุมขมับกันหมดเลยนะคะคือพอมีชื่อขึ้นมาเนี่ยไม่รู้แหละว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีการตัดสินจะถูกจะผิดแต่มันเครียดกันไปหมดแล้วอะค่ะ เพราะกลายเป็นว่าไปมีส่วนร่วมนี่ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเลยนะคะจะไปถามญาติของพลเรือนที่อืมถูกออกหมายจับถามญาตินะของพลเรือนที่ถูกออกหมายจับในคดีเชื่อมโยงกับมินนี่เนี่ยค่ะลงพื้นที่ไปที่อำเภอเมืองอ่า
สามีของนางสาวเรไร ผู้ต้องหาในเครือข่ายของมินนี่เขาบอกว่าภรรยาผมเนี่ย เคยไปทำงานเป็นแม่บ้านให้มินนี่ ส่วนน้องชายก็เคยไปทำงานร้านกาแฟแต่ลาออกจากงานมาได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว จนเช้ามืด ยี่สิบห้า กันยายนเนี่ยอยู่ๆตำรวจบุกมาที่บ้านแล้วแสดงหมายค้นบอกว่าภรรยากับน้อครับ งผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บ
ภรรยาผมเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับเว็บพนันได้อะถามภรรยาภรรยาบอกไม่รู้เรื่อง ไม่ได้รู้เลยว่าจะไปเปิดบัญชีอะไรตอนไหนแต่ แม่ของมินนี่ก็ถือว่าเป็นแม่ของนายจ้างก็เป็นนายจ้างอะเนาะ เคยมาขอสำเนาบัตรประชาชนแต่จากการตรวจค้นบ้านก็ไม่เจอหลักฐานอะไรและภรรยาก็ถูกคุมตัอืม อ่า วไปที่โรงพักตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงภรรยามาก เขาบอกว่ามินนี่เนี่ย
จากนายรังสรรค์สามีของเรไรนะคะบอก มินนี่นี่เขาเคยมีสามีมา สี่คนแล้ว คนแรกเป็นหนุ่มชาวลาว คนที่สองเป็นเจ้าของโรงงานน้ำแข็งมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
คนที่สามเป็นตำรวจและเป็นลูกรัฐมนตรีด้วย

ส่วนคนที่สี่คนที่คบมาได้ประมาณสองปี
เคยซื้อบ้านอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิที่ว่าตกเป็นข่าว

เคยมีส่วนร่วมอะไรหรือเปล่า

ไม่มีอะไรครับก็ไม่เคยรู้มาก่อน

อุดรนี่เป็นคน ที่ว่าเป็นเจ้าของโรงน้ำแข็งอะไรแบบนั้น

เขาก็เป็นคนพูดนะครับเป็นคนอุดรเลยครับ

เป็นคนฝั่งประเทศลาวบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับ

หน้าไม่เคยมามินนี่เคยพามาเปิดตรงเปิดตัวแล้วนะ

ทีมข่าวได้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด ยี่สิบห้า กันยายนตอน เจ็ดโมงยี่สิบสี่ นาทีที่หมู่บ้านนะคะ
จะเห็นเลยว่ามีขบวนรถของตำรวจสี่คันนะคะขับเข้าไปในซอย

นำกำลังบุกเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของนางแสงเดือนแล้วก็แสดงหมายจับของศาล
และเจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีค่ะ
ก็จะเห็นขบวนรถเจ้าหน้าที่ถอยออกมาจากซอยหลังจากที่จับกลุ่มตัวแล้วแล้วก็นำขบวนรถกลับ
นี่คืออีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นพลเรือนที่ถูกออกหมายจับ
ได้คุยกับสามีนางแสงเดือนค่ะโอ้โหนี่ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยอะ
บอกเป็นห่วงเมียมากไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง
ลูกก็บ่นถามแม่ไปไหนแม่ไปไหน

แล้วภรรยาคุณเมียคุณเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับมินนี่ยังไง
เขาบอกว่าเมียผมเป็นคนเลี้ยงดูมินนี่ตั้งแต่เด็กเหมือนเป็นแม่นมอย่างนั้นไหม
คอยเลี้ยงดูมินนี่ตั้งแต่เด็กแล้วก็ลาออกมาทำงานสวนที่บ้าน
จากนั้นมินนี่ก็ไม่เคยแวะเวียนมาเยี่ยมเมียผมเลย
ถามเมียผมเห็นบอกว่าสองปีก่อนมีคนมาจ้างให้เปิดบัญชี
ให้เงินค่าจ้างหนึ่งพันบาทรับประกันว่าไม่ได้เอาไปทำอะไรผิดกฎหมาย
อะไรครับ รับประกันให้เขาหมดว่าอย่างนี้ คนนั้นบอกว่ารับ
คนนั้นเป็นใครครับพี่ที่มาบอก คงต้องถามแฟนผมผมมีแต่แฟนผม
มาพูดให้ฟังครับ อืมได้ค่าจ้างมาหนึ่งพันบาท แล้วกี่ปีแล้ว ครับ ประมาณสองปีปีกว่าๆนี่ครับ
นี่ค่ะให้สัมภาษณ์ไปก็คือร้องไห้ไปนะคะ

สามีนางสาวยุภาพรก็บอกว่า
เมียถูกเพื่อนที่เคยทำงานให้กับมินนี่ชักชวนให้เปิดบัญชี
ค่าตอบแทน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
นักข่าวคุณนักข่าวดูบ้านผมแล้วกัน

คือบ้านผมก็ไม่ได้มีฐานะอะไรอะเนาะ อะไรทำแล้วได้เงินผมก็ผมก็ทำอะ ครับ
เมียผมก็ทำก็ไม่รู้ว่ามันจะผิดกฎหมาย
ก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบมาลงเอยแบบนี้เมียผมก็เลยเปิด

บอกนี่ต้องคอยปลอบใจลูกสาวคนเล็กวัยห้าขวบร้องหาแม่ทุกวัน

มินนี่ที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยเนี่ยค่ะก็เป็นบ้านหลังใหญ่เนื้อที่กว้างขวาง
รั้วรอบขอบชิดติดริมถนนใหญ่ในบ้านมีรถจอดอยู่ประมาณสี่ถึงห้าคันนะคะ
รถเนี่ยเต็มเลย แต่ว่า คนไม่อยู่ค่ะ ไม่มีใครอยู่เลย
ถามชาวบ้านก็บอกว่าเอ๊ะจริงหลังนี้ปกติจะเป็นญาติของมินนี่มาอยู่นะ
มีแม่มีพ่อเลี้ยงมียายแต่ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยเห็นออกมาสูงสิงกับใครอะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมินนี่เองก็ไม่ได้เป็นพื้นเพตำบลนี้อยู่แล้ว
ก็เลยไม่ได้ออกมารู้จักมาคุ้นกันเท่าไหร่
คือหลังจากที่ขยายผลมาในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตำรวจแปดนายนะฮะ
แต่ว่าจะมีพลเรือนอยู่สิบห้าคนก็รวมเป็นยี่สิบสามคน
ตำรวจเนี่ยได้ตัวหมดแล้วได้ประกันตัวหมด
แต่ว่าพลเรือนเนี่ยก็มีหลายคนที่ยังไม่ได้ตัวค่ะนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือคันชิด

ถ้าดูจากแผนผังเนี่ยนี่แล้วคันชิดนี่ยัง
คุณอัจฉริยะบอกไปดูแล้วพบเป็นคน
เป็นบัญชีที่โอนไปจ่ายค่าไฟให้บ้านบิ๊กโจ๊กด้วย

มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของคดียาเสพติดอะไรพวกนี้ด้วย
แล้วชื่อบัญชีที่เป็นบัญชีม้าที่ชื่อคันชิตเนี่ย
พันโอโทคริสเป็นคนถือเอาไว้บัญชีนี้
อ่านี่แบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยตามไปดูหน่อยว่า
คันชิดตอนนี้ เขาอยู่แบบไหนอะไรยังไง
ค่ะนะฮะตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะ
บ้านของคันชิดเนี่ยถ้าดูตามที่อยู่ต่างเนี่ย
อยู่ที่ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
เราก็ไปตรวจสอบเลยนะฮะไปถึงเนี่ยบ้านเลขที่ตามทะเบียนราชของคันชิดนะฮะ
ปัจจุบันเป็นบริษัทเอกชนแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าคันชิดเนี่ยเขาย้ายออกไปกับครอบครัวเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้ว
แล้วก็ขายที่ดินตรงนี้ให้กับเจ้าของใหม่
ซึ่งปัจจุบันเขาสร้างเป็นบ้านหลังใหม่นะฮะเปิดเป็นบริษัทเอกชน
แล้วก็ไม่เคยเห็นคันชิดมานานหลายปีแล้วจนกระทั่งมาเห็นในข่าวนี่แหละ
เราก็พยายามตรวจสอบต่อนะครับจนได้ข้อมูลว่าคันชิด ปัจจุบัน
เขาทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายอะไหล่รถยนต์
อยู่ในซอยด่านสำโรงห้าสิบที่สมุทรปราการ
ไปถึงวันนี้ร้านปิดนะฮะแต่ชาวบ้านบอกว่าคันชิดเนี่ยนะ
เขามีชื่อเล่นว่าจก เพิ่งมาทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายอะไรรถยนต์ตรงนี้ได้สักสองเดือน
แต่ไม่ได้พักที่นี่ก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่ทำงานปกติ
แต่หลังจากมีข่าวเรื่องนี้มีชื่อปรากฏว่าเป็นบัญชีม้า
คันชิดหายตัวไปเลย สักสามวันแล้วไม่เจอหน้าเจอตานะครับ
วันนั้นมีตำรวจมาที่ร้านขายอะไหล่รถยนต์แห่งนี้นะครับ
เพื่อตามหาตัวคันชิดแต่ก็ไม่เจอ
วันนั้นก็มาที่บ้านคันชิตด้วยที่ร้านที่คันชิตทำงานด้วย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะใกล้ๆกับร้านอะไหล่รถยนต์ที่คันชิดทำงาน
เย็นยี่สิบสองกันยายนนะครับสิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาที
ยังเห็นคันชิดทำงานอยู่ที่ร้านนะฮะใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
ยืนอยู่หน้าร้าน นี่ที่เราทำลูกศรเอาไว้นะ นะฮะ ค่ะ
เดินมาที่รถกระบะคันนี้ ที่จอดอยู่ที่หน้ากล้องวงจรปิดพอดีเลยนะฮะ
ชาวบ้านบอกคันชิดก็น่าจะเอาอะไหล่รถเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้า
นี่นะครับจากนั้นมีกล้องวงจรปิด
เช้ายี่สิบห้ากันยายนหกนาฬิกาห้าสิบนาที จะเห็นชุดจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
มาที่ร้านอะไหล่รถที่คันชิดทำงาน มีรถเก๋งสีบรอนจอดหน้าร้าน
มีตำรวจทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ ถือเอกสาร ลงมาจากรถ
คาดว่าอาจจะเป็นพวกหมายค้นหมายจับนี่นะฮะแล้วเดินไปที่ประตูหน้าร้าน
แต่ก็ไม่เจอใครนะฮะช่วงนั้น เจ้าของร้านเขาไม่อยู่
หรือว่าอาจจะยังไม่ได้มากัน ผ่านไปสามชั่วโมงนะครับ
หลังจากตำรวจชัดเจนแน่ชัดว่าคันชิดไม่ได้อยู่ที่นี่ ก็
ขอไปเป็นหลักฐานทางคดี จนกระทั่งเก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีชุด
จับกลุ่มก็ถอนตัวออกจากตรงจุดนี้นะครับ พร้อมกับหิ้วกล่อง
ด้วย ตอนนี้ก็คันชิตก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาตาม
หมายจับที่ยังไม่ได้ตัวในตอนนี้นะฮะ